เขาอุตส่าห์ลงแรงลงเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขายเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่แต่

ขนาดลอตเตอรี่ที่ว่าคนไทยชอบชอบ

ตอนนี้โควิดก็เล่นงานลอตเตอรี่เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
นางสาวปนัดดากันภัยหรือน้องเบียร์ค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

เรียนเรื่องการตลาดอยู่นะคะ

แต่ตั้งแต่ระบาดโควิดรอบสองเนี่ย

งวดที่ผ่านมามีลอตเตอรี่เหลือค้างแผงเป็นร้อยร้อยใบ
เพราะประชาชนจับจ่ายซื้อของน้อยลง

ฝากทุกท่านอุดหนุนด้วยนะ
ในงวดนี้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ

แต่แผงของเธอลอตเตอรี่ยังแน่นอยู่เลยนะคะ
เธอคิดว่าอาจจะขาดทุนได้
ถ้าผ่านวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แล้วสรุปแผงมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามในแหล่งท่องเที่ยวที่เคยมีประชาชนหนาตาค่ะ

จุดที่เขาเรียกว่าพญาเต่างอย
คนจะไปกราบไหว้ขอพร

วัดถ้ำผาแด่นก็จุดลักษณะคล้ายกัน
เข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ออกมาซื้อลอตเตอรี่
ประชาชนไม่คึกคักเหมือนเดิมเลยนะคะ
คนขายลอตเตอรี่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่สกลนครคะ
เห็นน้องปนัดดาแล้วนะคะช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ